ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ มีรถบรรทุกน้ำมันบนมอเตอร์เวย์ค่ะ
เกิดไฟไหม้ล้อเจ้าหน้าที่ต้องระดมดับเพลิงฉีดน้ำนานถึงเกือบครึ่งชั่วโมง
ก็จึงสงบลงนะคะ เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกคันนี้เนี่ย
เบรกลากล้อเป็นทางยาวทีนี้ก็เลยเกิดไฟลุกไหม้
คาดว่าน่าจะเกิดจากระบบเบรกขัดข้องนะคะ ติดตามรายละเอียดของเหตุการณ์นี้
พร้อมกับเหตุการณ์อื่นจากรายงานเลยค่ะ
ระดมฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้ยางรถบรรทุกน้ำมัน
ที่จอดอยู่บนถนนมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด ช่วงหลักกิโลเมตรที่
เก้าสิบแปด ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชา
จนกลุ่มควันสีดำลอยป่วยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า
เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีจึงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ก่อนเกิดเหตุมีชาวบ้านเห็นรถบรรทุกเหยียบเบรกเสียงดังสนั่น
ก่อนจะเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นเพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
คาดว่าสาเหตุเกิดจากระบบเบรกขัดข้อง
ส่วนที่จังหวัดตากเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักแหกโค้ง
ชนรถกระบะบนถนนสายหนองบัวบ้านหัวฝ่าย
ตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอด
ทำให้เด็กนักเรียนชายวัย สิบสาม ปีกับ สิบเอ็ด ปีสองพี่น้องได้รับบาดเจ็บสาหัส
รถจักรยานยนต์และรถกระบะพังเสียหาย
กู้ภัยช่วยประถมพยาบาลแล้วรีบนำผู้บาดเจ็บทั้งสองคน

ก่อนเกิดเหตุเด็กชายสองพี่น้องขี่รถจักรยานยนต์กลับจากโรงเรียน
และกำลังไปซื้อกะปิให้กับผู้เป็นแม่

คาดว่าขี่รถมาด้วยความเร็วทำให้รถเสียหลักแหกโค้ง
จนได้รับบาดเจ็บสาหัสดังกล่าว
ที่จังหวัดกระบีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักหลุดโค้ง
ชนเสาริมถนนพรุดินนาแผ่นดินเสมอ
ในพื้นที่หมู่แปดตำบลพรุดินนาอำเภอคลองท่อม
ก่อนจะพุ่งตกคูน้ำข้างทาง
ปฏิเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายสุริยาพิมพาอายุ สี่สิบสอง ปี

จากการสอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิต
ทำงานรับจ้างตัดปามและพักอยู่กับเพื่อนที่บ้านแผ่นดินเสมอ
ก่อนเกิดเหตุเพิ่งกลับจากดื่มเหล้าและกำลังกลับบ้าน

รถเสียหลักหลุดโค้งชนเสาข้างทาง
แล้วตกคูน้ำเสียชีวิต

รถกระบะชนเสาไฟฟ้าริมถนนพลพิชัย

โดยตัวรถได้ฟาดกับเสาไฟฟ้า

อายุ สามสิบเอ็ด ปีคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก

กู้ภัยงัดประตูและนำร่างออกมาด้านนอก
ผู้บาดเจ็บร้องคลวนคลางด้วยความเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา
ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะคันดังกล่าว
แซงขวาขึ้นมาแล้วเสียการทรงตัวและหมุนคว้าง
ฟาดกับเสาไฟฟ้าข้างทางอย่างจัง
คาดว่าสาเหตุเกิดจากฝนตกถนนลื่น